เราเคยมีการนำเสนอไปว่าจะมีแก๊งบริษีตาไฟ

เอาเงินมาลงขันกันบางคนลงเป็นแสนนะ

เอาไปปลุกเสกแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวจะได้เลขเด็ดมาจะถูกหวย
สุดท้ายเชิดเงินชาวบ้านหนีไป

คุณผู้ชมนะฮะอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ

รวบตัวแก๊งรือสีตาไฟห้าคน
ก็มีนายจันทีขานพลนายอนุพงศ์จันดี

แล้วก็นางเอ็มอ่อนจันทสิงห์นะฮะ
หลังไปหลอกเหยื่อนำเงินเป็นล้าน

ตอนนั้นเรานำเสนอไปว่าชาวบ้านเขาบอกมานะ

สามารถจะปลูกเสกต่างนานาได้
แล้วให้ลูกทีมที่เหลือไปหลอก

ได้นำรกแมวกับเงินสดมาร่วมพิธี
คุณผู้ชมหนึ่งล้านสองหมื่นบาท
ทำพิธีกันในเขตป่า
ของอำเภอแม่วงนะครับ

มีการยื่นซองกระดาษที่มีเลขเด็ดให้เหยื่อไป

ทำไมฉันถึงเอาเงินกลับไปไม่ได้
ทำไมฉันถึงดูเลขในซองไม่ได้

แต่ด้วยความที่ไปคนเดียว
แล้วเขามีมาเป็นแก๊งก็ไม่กล้าเรียกเงินกลับคืนมา
เกรงว่าจะถูกทำร้ายร่างกายถึงขั้นกับเอาชีวิตกัน

ทีมงานของเขาเนี่ยเอาเงินสดขึ้นรถไป

เหยื่อก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจโรงพัก

นะฮะแล้วก็สามารถจับกลุ่มทั้งหมดได้

นำเงินที่นำมาได้เนี่ยนะได้
ของเข้าไปล้านกว่าบาทนะไปซื้อรถซื้อสอยทองแว้นทองโทรศัพท์มือถือ
แล้วก็นำเงินที่เหลือไปเปิดบัญชีทิ้งเอาไว้
ตำรวจก็เลยตั้งข้อหารร่วมกันลักทรัพย์ตั้งแต่สองคนขึ้นไป
โดยใช้ยานพานะพาทรัพย์ไปเพื่อให้พ้นจากการจับกลุ่ม
ใครเคยโดนแก๊งนี้น่าจะมีมากกว่าแค่คนนี้คนเดียว
คุณผู้ชมสามารถไปแจ้งความเพิ่มเติมได้ที่
ตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์นะครับ